ก็ไม่รู้ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้จะเสียหลัก
ทำให้รถล้มและเสียชีวิตเองหรือไม่
หรือว่าจะมีรถมาชนอันนี้ตำรวจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาประมาณสักตีสองคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุทำให้มีคนเสียชีวิตนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รุดไปยังที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุนะฮะทางตำรวจสภ.พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ล้มอยู่กลางสะพานข้ามคลองรัฐหลวง
ตรงถนนนครเขื่อนขันตำบลบางพึ่ง
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสหมดสติหนึ่งรายนะครับ
จากนั้นแจ้งขอรถกู้ชีพโรงพยาบาลบางจากเข้าช่วยเหลือในการนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะฮะ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บไม่มีชีพจรแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่ข้างทางมีร่องรอยความเสียหาย
ข้างซ้ายเสียหายแต่ไม่พบรถคู่กรณี
คืออันนี้ยังเป็นการเสียชีวิตปริศนานะคุณนะ
คือรถมันก็ไม่ได้ล้มมันถูกตั้งไว้แบบนี้ด้วย
แต่มีร่องรอยความเสียหายหรือว่ามีรถชน
และมีคนมายกรถไว้หรือเปล่าแต่ไม่ทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหรือเปล่า
ตำรวจสันนิษฐานไว้บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
หรือผู้เสียชีวิตจะขับรถด้วยความเร็วเสียหลักล้มเอง
แต่ปริศนาคาใจคืออ้าวถ้าเสียหลักล้มเองแล้วรถเนี่ยมันถูกตั้งมาได้ไง

หรือมีพลเมืองดีหรือมีชาวบ้านหรือมีกู้ภัยมาถึงก่อน
แล้วก็จับรถตั้งแต่ธรรมดาส่วนใหญ่ไม่มีใครแตะหลักฐาน
คือมันจะปล่อยให้ล้มก็ล้มอยู่แบบนี้
นะครับหรือว่าจะมีรถมาเฉียวชนแล้วขับรถหลบหนีไป
รถคันนั้นมายกรถจักรยานยนต์แต่ไม่ทันได้ช่วยคนเจ็บ
อะไรหรือเปล่าเป็นปริศนาที่ตำรวจต้องไปรวบรวมพยาหลักฐาน
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดนะครับ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นทหารเรือ
นำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็แจ้งญาติประสานญาติให้มารับศพดำเนินการต่อไปนะครับ
ตำรวจมีการสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุนะ
บอกว่าได้ยินเสียงดังขึ้นตรงกลางสะพาน
พอออกไปดูเห็นรถจักรยานยนต์ล้ม
นี่ชาวบ้านบอกว่าล้มนะ และมีผู้บาดเจ็บ
แต่ไม่เห็นว่าเกิดเหตุตอนไหน
แล้วก็เลยไม่รู้เลยว่าตกลงล้มเอง
หรือมีการเฉียวชนกันแน่นะฮะ

แสงสว่างก็น่าจะมีไม่เพียงพอแล้วฮะ
และที่สำคัญคุณไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย

เหตุการณ์ที่น่าสงสัยตรงนี้นะฮะ
รถจักรยานยนต์ที่ชาวบ้านบอกน่าจะถูกเฉียวล้ม

นั่นสิครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น